ดูช้างจำได้ไหมเมื่อวานช่วงเช้า
เราเล่าเรื่องเจ้าโยโยใช่ไหม ที่เขาใหญ่
ถูกงาเบี่ยงแย่งแฟนไปก็ออกมาเดินหาแฟนตามถนนทุกวัน

ล่าสุดมาอีกแล้วแต่ไม่ใช่โยโย่ค่ะ
คราวนี้เป็นช้างป่าเพศผู้สามตัว
ทำเอาเจ้าหน้าที่ปวดหัวเลยเพราะว่ากำลังตกมันเป็นช้างป่าหนุ่มแล้วต้องการพื้นที่เป็นของตัวเองโอ้โหไม่รู้จะกันยังไงไม่ให้มาเจอกันนะคะ ลองนึกสภาพสามตัวเจอกันนี่ไม่รู้ใครจะหยุดอยู่ เจ้าหน้าที่ชุดเฝ้าระวัง อ่า
และช่วยเหลือสัตว์ป่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่

ตัวแรกเลยเจ้าเบี่ยงเล็กเป็นช้างป่าเพศผู้ค่ะ
ตอนเจ้าเบี่ยงเล็กกลับเข้าป่าเพราะว่ามันออกมาเดิน
บนถนนสายปราจีนบุรีเขาใหญ่หลักกิโลเมตรที่ สิบเจ็ด

เจ้าหน้าที่พยายามพาเจ้าเบี่ยงเล็กเนี่ยมุ่งหน้าไปทางบริเวณน้ำตกเหวนรก
แต่พาไปตรงนั้นเนี่ยก็ต้องคอยดูแลดูความปลอดภัยด้วยนะ
เพราะนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็สัญจรไปมาเส้นทางนั้นเยอะ
รถติดขัดเป็นระยะทางยาวเลยนะคะ
อ้าวตอนเจ้าเบี่ยงเล็กไม่ทันไรมีรับแจ้งมาอีกแล้วว่า
มีช้างป่าเพศผู้อีกตัวชื่อว่าเจ้าตะแบกน้อย
เดินจากเขาใหญ่ไปเหวนรกเหมือนกัน
กำลังมุ่งหน้าไปที่น้ำตกเหวนรกเลยโอ้โหไม่พอ
ร้านค้าทางเข้าน้ำตกเหวนรก
มีเจ้าด้วนช้างป่าเพศผู้อีกตัวนึงกำลังตกมันออกจากป่ามาพอดี
เตะกลัวยางบนถนนข้างป้อมรักษาความปลอดภัยจุดเหวนรก

เบี่ยงเล็กก็กำลังถูกต้อนไปน้ำตกเหวนรก
เจ้าตะแบกน้อยเดินจากเขาใหญ่กำลังไปน้ำตกเหวนรกเหมือนกัน
ด้วนอยู่ตรงน้ำตกเหวนรกเลยทำยังไงล่ะทีนี้
แถมบริเวณป่าใกล้ๆกันมีโขลงช้างป่าสี่ตัวออกหาอาหารอยู่อีก

เห็นใจเจ้าหน้าที่มากไม่รู้จะแยกร่างไปดูตรงไหนอย่างไรก่อนดี
เพราะถ้ามันเจอกันขึ้นมาเนี่ยงานใหญ่เลยนะคะ
แล้วประเด็นก็คือเจ้าเบี่ยงเล็กเจ้าด้วนเจ้าตะแบกน้อยสามตัวนี้เนี่ย
ถ้าเจอกันที่น้ำตกเหวนรกเนี่ยงานเข้าแน่นอน
ตกมันทั้งสามตัวและทั้งสามตัวกำลังหาพื้นที่ของตัวเองอยู่ด้วย

นายคันชิตศรีนพวรรณหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
เตือนนักท่องเที่ยวเลยบอกว่าใครที่ไปท่องเที่ยวไปได้นะคะ
แต่ถ้าเจอช้างป่าเนี่ยต้องอยู่ห่างจากช้างไม่น้อยกว่า สามสิบ เมตรเลยนะ
อยู่ยิ่งไกลได้ยิ่งดีอย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปถ่ายรูปใกล้เด็ดขาดนะคะ
แล้วให้สังเกตอากับกิริยาของช้างด้วย
ดูหูดีถ้าหูกลางตั้งหางชี้งวงไม่กวัดแกว่งสายไปมา
รู้ไว้เลยนะคะว่า อารมณ์ไม่ดีละ เครียดแล้ว อืม
หูตั้งอะไรนะหาง ชี้ งวงไม่ สายไป มา อ่า หาง ชี้งวงนิ่งงวง นิ่งๆอะ
แปลว่ามันเครียดอยู่อย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปใกล้มันเด็ดขาด
ไม่ต้องไปผูกมิตรอะไรใดทักทายทั้งสิ้น
หนีเลยนะคะหนีให้ห่างที่สุดเท่าที่จะทำได้
แล้วถ้าช้างเดินเข้ามาหาต้องถอยรถออกนะคะ
ห้ามจอดอยู่เฉยๆ คือหลายคนกลัวว่ายิ่งถอยช้างจะยิ่งไล่หรือเปล่า อ่า
แต่เขาเตือนเลยว่าถ้าช้างเดินเข้าหาให้ถอยค่ะ
แต่ถอยช้าค่อยถอยดูท่าทีก่อน
แล้วถ้ามีจังหวะถอยยาวได้ถอยยาวๆเลยนะคะอันตรายค่ะ
อย่าเด็ดขาดก็คืออย่าบีบแต่อย่ากระพริบไฟอย่าถ่ายรูป
นะแล้วก็อย่าจอดรถอยู่เฉยๆนะครับออกให้ห่างจากตรงนั้นให้มากที่สุด
กรณีที่ มีเจ้าหน้าที่อยู่ใกล้เคียงนะครับก็เปิดทางให้
อำนวยความสะดวกให้เจ้าหน้าที่มาทำงาน อันนี้เป็นกฎระเบียบต่างๆ
ซึ่งนักท่องเที่ยวได้รับรู้รับทราบ
แล้วก็เราได้ประชาสัมพันธ์ไว้ในเว็บไซต์ใน เฟซบุ๊ก ของเขาใหญ่
เลยนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยถนนสายปราจีนบุรีเขาใหญ่
จะมีช้างป่าออกมาเดินตามถนนเป็นระยะระยะค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องจัดกำลังดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยวตลอดเส้นทางนะคะ
ซึ่งมันเป็นช่วงฤดูหนาวอะค่ะช้างส่วนใหญ่จะเริ่มตกมัน
แล้วก็จะออกเดินตามหาช้างตัวเมียเพื่อผสมพันธุ์
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะออกมาเนี่ยเดินเพ่นพานอยู่กลางถนนแบบนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรานักท่องเที่ยวนะ
นี้ไม่ได้เป็นของเราคนเดียวอยู่ร่วมกัน